หลายภาคส่วนระดมสรรพกำลังที่มี
เพื่อไขข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์ที่ขึ้นชื่อว่า
เป็นปริศนาที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์การบินนะครับ
ในวันนี้เราจะย้อนกลับไปดูว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา
และอะไรที่เราได้กลับมาบ้างนะครับ
เราจะไปเริ่มต้นกันที่พื้นที่ในการค้นหา

น่าจะอยู่ห่างจากทางตอนใต้ของมหาสมุทรอินเดีย
โดยเฉพาะตรงจุดที่เป็นเส้นโค้งที่ เจ็ด เส้นนี้
ซึ่งเป็นจุดที่สามารถจับสัญญาณเครื่องบินได้
ทีมค้นหาเชื่อว่าพื้นที่ราว หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร
ในบริเวณแนวเส้นโค้งที่ เจ็ด ทางตอนใต้

แต่ว่าจากปฏิบัติการค้นหาก็ไม่พบเครื่องบินตรงนี้ครับ
แต่ก็อาจจะไม่ถือว่าเป็นการคว้าน้ำเหลวไปซะทีเดียวนะครับ
เพราะว่าปฏิบัติการค้นหาถือว่าเป็นการสำรวจ
มหาสมุทรที่อยู่ห่างไกลไปในตัว
โดยมีรายงานว่าทีมค้นหากลับไปพบเรือโบราณ

ที่ล่มอยู่ในบริเวณนั้นแทนด้วยนะครับ

เมื่อพื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร

จนเป็นเหตุให้ทีมค้นหาประกาศระงับปฏิบัติการเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ

ในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจุดค้นหาเดิม
ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร
ซึ่งในเรียวเตืองไลรัฐมนตรีคมนาคมของมาเลเซีย

โดยแสดงความมั่นใจว่ามีความเป็นไปได้ร้อยละ
ที่จะพบเครื่องบินอยู่ในพื้นที่นี้
เพื่อหาทางระดมทุนหลังจากรัฐบาลสามชาติ
ตัดสินใจระงับการค้นหา
เบื้องต้นนะครับพวกเขาต้องการเงินประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท

ซึ่งที่ผ่านมาทีมค้นหาระดมอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย
ค้นหาเครื่องบินลำนี้ทั้งหมดก็ใช้งบประมาณไปรวมทั้งสิ้นนะครับ

แม้ว่าจะไม่พบเครื่องบินในพื้นที่ค้นหาทางตอนใต้
ของมหาสมุทรอินเดียตลอดช่วง สาม ปีที่ผ่านมา

ถูกพัดขึ้นฝั่งในประเทศแถบอาฟริกาเป็นระยะ

เครื่องบินมีจุดจบอยู่ที่มหาสมุทรอินเดีย
โดยจากข้อมูลของรัฐบาลมาเลเซียนะครับ

แต่ว่ามีเพียงสามชิ้นเท่านั้นนะครับ
ส่วนอีก หก ชิ้นผู้เชี่ยวชาญก็ประเมินนะครับว่า
โดยสาเหตุที่ไม่สามารถยืนยันชิ้นส่วนที่พบส่วนใหญ่ได้ก็เป็นเพราะว่า
ไม่พบรหัสประจำเครื่องบินที่ชัดเจนบนชิ้นส่วน
ซึ่งช่วงเวลา สาม ปีที่ผ่านมานั้นก็มีความคืบหน้ามากมาย
รวมทั้งการตั้งข้อสังเกตถึงสาเหตุของปริศนาการหายไปที่หลายคนพุ่งเป้าไปที่ตัวนักบิน